คุณผู้ชมคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยถือมีดบุกเดี่ยวเข้าไป
ในร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นแถวจรรย์สนิทวงศ์
แล้วก็ไปก่อเหตุชิงทรัพย์นะคะ

นี่ค่ะคนร้ายถือมีดไปไปจี้พนักงาน
แล้วไล่พนักงานให้ไปอยู่หลังร้าน
เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะคนร้ายหยิบขนมเห็นไหมคะ
แล้วไปสแกนบาร์โค้ดแล้วกดปุ่ม
เครื่องคิดเงินลิ้นชักเงินเปิดออกมา อ่า

ทำถูกหมดเลยนะ ว่าต้องทำยังไงสแกนแบบไหน
แล้วก็เนี่ยแล้วหยิบเงินจากหลอดที่แบบ
เป็นที่เก็บเงินที่จะต้องเป็นพนักงานเท่านั้นถึงจะรู้
หลอดเก็บเงินนะคะ นี่เห็นไหมดึงออกมาเลย
ดึงเงินออกมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวไม่หมดแค่นี้นะคะ

ลูกค้าจะมาซื้อของกำลังจะจ่ายตังค์
เต็มเลยเอาดูเต็มดูภาพเต็มหน่อย
นี่ค่ะสแกนแล้วทำหน้าที่เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเลยอะ

ทั้งทั้งที่ตัวเองกำลังขโมยของอยู่

คือไม่ได้ตกใจเลยว่ามีคนมีลูกค้าเข้ามามีคนเข้ามา

คนร้ายสแกนเสร็จสับกดปุ่มลิ้นชักเงินเปิดออกมา
คือถ้าเป็นผมเป็นลูกค้าผมก็อาจจะคิดว่า
วันนี้พนักงานที่ร้านที่เขาใส่เสื้อ

แล้วพฤติกรรมของคนร้ายแบบนี้ค่ะทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่า
คนร้ายต้องเคยเป็นพนักงานเก็บเงินหรือเป็นพนักงานของร้านสะดวกซื้อแน่เลย
ไม่อย่างนั้นจะรู้ได้ยังไงว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง แล้วดูไม่ตื่นเต้นตอนมีลูกค้ามาเลย
ถูกต้อง ถูกต้องนี่ไงคะ เหมือนทำไปโดยสัญชาตยาน ครับ
คนร้ายได้เงินสดไปหนึ่งหมื่นสี่พันบาท อืม เรียกแท็กซี่เป็นแท็กซี่สีฟ้านะคะ
ครับก็ไม่เห็นทะเบียนหลบหนีไปมุ่งหน้าไปทางสามแยกไฟฉายค่ะครับ
นี่ค่ะลักษณะการก่อเหตุของคนร้ายคนนี้นะคะตำรวจสนบางกอกใหญ่ก็ไปตรวจสอบนะคะ
นี่คือร้านสะดวกซื้อซอยจรรย์สนิทวงแปดเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพ
คนร้ายก็น่าจะเป็นอดีตพนักงานร้านสะดวกซื้อล่ะค่ะเพราะว่าดูตามภาพในกล้องวงจรปิดแล้ว
ชำนาญมาก กดเครื่องคิดเงินการสแกนต่างรู้ระบบการเปิดปิดเคาน์เตอร์นะคะ
ใช้เวลาก่อเหตุแค่สามนาทีเองค่ะคุณผู้ชมได้เงินไปหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะคะ
ครับ แล้วก็อย่างที่เห็นแถมยังแบบเหมือนกับลืมตัวสัญชาติยานพนักงานเก่าละมั้ง
คิดเงินให้กับลูกค้าด้วยนะคะตอนนี้ก็ต้องคุยกับพนักงานในร้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เพื่อที่จะหาเบาะแสเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางนะคะ
แต่เท่าที่รู้ก็คือคนร้ายนั่งแท็กซี่สีฟ้าหลบหนีไปได้เงินได้บุหรี่ได้ไฟแชคไปด้วย
ก็ถ้าเป็นอดีตพนักงานจริงจริงก็ผมว่าก็สาขานี้นี่แหละ อืม
เพราะต่อให้เป็นสาขาอื่นเนี่ยมันก็ไม่รู้มุมหรอกใช่ไหม
ว่าลิ้นชักไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะ เดี๋ยวคงไล่จับได้ไม่ยาก นะคะ